อย่างที่รายงานไปนะคะว่าหนึ่งในพื้นที่ที่ประสบภัยก็คือที่ชุมพรด้วย

คือถึงแม้ว่าพายุปลาบึกเนี่ยจะข้ามประเทศไทยเราแล้วก็ลงไปที่ฝั่งอันดามันแล้ว
แต่หลายจังหวัดยังคงโดนผลกระทบอยู่ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชุมพรนี่แหละค่ะ

พาคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าสถานการณ์กันหน่อยจากคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีมีรายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลย
ครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าสถานการณ์พายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
จะมีการเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอามันแล้วก็ตาม
แต่ว่าในหลายพื้นที่ของทางภาคใต้ยังคงได้รับผลกระทบนะครับ

ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่เขตตัวอำเภอเมืองนะครับ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นถนนเพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมคงเห็นภาพบรรยากาศแล้วว่าบริเวณด้านหลังของผมเนี่ย
ยังคงมีน้ำท่วมสูงขังอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรนะครับ
จุดนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณแยกขุนกระทิงนะครับ
ระหว่างจังหวัดระนองแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดประจวบคิริขันและเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
โดยตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการกั้นให้รถ
ที่มีความสูงเท่านั้นที่จะผ่านได้
ส่วนรถฝั่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าเมื่อสักสามสิบนาทีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่สามารถปล่อยให้รถเล็กสามารถผ่านมาได้แล้วนะครับ

ได้เข้าท่วมที่ถนนเพชรเกษมเอเชียสี่
ตั้งแต่บริเวณแยกขุนกระทิงจนถึงแยกประถมพร
เขตอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับทั้งฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร
และฝั่งมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราธานีโดยการสัญจรนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ย
อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่เลยคือตอนนี้ยังคงอนุญาตให้เพียงรถใหญ่นะครับ
แล้วก็รถกระบะวิ่งผ่านมาได้เท่านั้นส่วนรถเล็กเจ้าหน้าที่ให้เลี่ยงไปทางแยกบ้านขุนกระทิงครับ
ก่อนตัดเข้าสู่แยกประถมพรเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ทางนี้เนี่ยจากการสอบถามกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาบอกว่า
ทุกครั้งนะครับที่บริเวณตรงนี้เนี่ยเกิดภาวะ ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็จะมีภาวะน้ำท่วมที่ตรงนี้เป็นประจำทุกๆปีนั่นแหละแต่ในทุกครั้งที่ผ่านมาน้ำจะไม่สูงแล้วก็จะไม่ขังนานเท่ากับครั้งนี้
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลจากทางสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดชุมพรนะครับ
รายงานมาว่าสถานการณ์พายุปลาบึกวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงเช้าวันนี้
ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากคลื่นลมแรง
โดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ส่วนผลกระทบต่อจังหวัดชุมพรในวันนี้สภาวะฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
และมีฝนตกหนักบางแห่งเท่านั้น
และอาจมีฝนตกสะสมในหลายพื้นที่ในหลายอำเภอ

โดยน้ำทะเลช่วงเช้านะครับมีการเช็คล่าสุดอยู่ที่ประมาณสองเมตร
โดยชาวเรือนั้นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ขณะที่บรรยากาศของริมชายฝั่งทะเลอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับก็
ที่ผ่านมาหลังจากที่มีการหลุดรอดจากพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ฟ้าก็เปิดแล้วก็ตอนนี้แดดออกนะครับ
ส่วนบรรยากาศคลื่นลมในทะเลเนี่ยน้ำยังคงไม่หนุนสูง

โดยจะเห็นค่าความเสียหายริมตลิ่งของทะเลที่พังลง
หลังจากถูกคลื่นซัดกัดซ้อกว่า สามถึงสี่ เมตร
และทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็มีข้อมูลมาจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
ที่มีรายงานข้อมูลมาล่าสุดนะครับว่า
ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมทะเลเนี่ยที่อพยพไปตามศูนย์พักพิงต่างนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่สถานการณ์ฝนแล้วก็คลื่นลมทะเล
กลับเข้าสู่สภาวะโดยปกตินะครับ

เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนเพียงเล็กน้อย

และนี่ก็คือบรรยากาศที่บริเวณถนนเพชรเกษม
จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครจนถึงขนาดนี้

รายงานสดจากจังหวัดชุมพรครับ

ตอนนี้รถที่ผ่านได้ก็จะมีรถใหญ่กับรถกระบะ
แต่เชื่อว่าอีกอย่างน้อยพรุ่งนี้สถานการณ์น่าจะเริ่มคลี่คลายแล้ว
แล้วก็ประชาชนที่ย้ายไปอยู่ศูนย์อพยพ
ตอนนี้ก็เริ่มจะเดินทางกลับบ้านกันได้แล้วนะคะ